กรณีที่คนเล่นหวยใต้ดิน
แล้วก็ถูกเจ้ามือหวยใต้ดินโกง

เราเคยนำเสนอที่เขาไปทั้งร้องศูนย์นำรงธรรม
แล้วก็ไปแจ้งความเพราะเขาเล่นทีเป็นแสน

แต่ปรากฏว่าเจ้ามือหวยใต้ดินโกงไปนะครับ
ตอนนี้เองทางคนเล่นก็โดนนะ
คือเจ๊หน่อยนะฮะคนเล่นเองก็โดนข้อกล่าวหานะครับ
ว่าเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกัน
เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
จากหลักฐานโพยหวยใต้ดินที่ตัวเองจด

นั่นแหละเป็นหลักฐานมัดตัวเธอด้วยนะฮะ
ขณะที่ครูที่เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ก็สอว่าจะไม่รอดถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
นางอุไรวันแฮริสหรือว่าเจ๊หน่อย
เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดี
ลักลอบเล่นการพนันสลากินรวบ
หรือว่าหวยใต้ดินโดยไม่รับอนุญาต
ตามที่พนักงานสอบสวนสพชุมพวง

ได้มีการออกหมายเรียกตามหลักฐานโพยหวย
เจ๊หน่อยเอามายื่นไว้ให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็เป็นหลักฐานมัดตัวเจ๊หน่อยเองนะครับ
โดยหลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะนำผู้ต้องหาส่งฟ้องศาลจังหวัดพิมาย
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ๊หน่อยนักธุรกิจสาว

หลังจากเจ้าตัวซื้อหวยใต้ดินกับเจ้ามือ
ซึ่งเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอชุมพวงแล้วก็ถูกหวยใต้ดิน
ซึ่งตามกติกาของหวยใต้ดินซึ่งผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ต้องได้เงินรางวัล หกแสนสี่หมื่น บาท
แต่เจ้ามือหวยใต้ดินกลับจ่ายเงินให้แค่สามแสนบาท
ส่วนที่เหลืออีก สามแสนสี่หมื่น บาท เจ้ามือหวยใต้ดินเบี้ยวครับ
โดยเจ๊หน่อยได้นำหลักฐานเข้าร้องเรียนต่อศูนย์รำรงธรรมและก็ตำรวจ
พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัดตรวจสอบพฤติกรรม
ในการเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินของคุณครูรายนี้
และจากการตรวจค้นบ้านของครูที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
รวมถึงการสอบพยานแวดล้อมยังไม่พบหลักฐานการกระทำผิดนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานข่าวบอกว่าทั้งสองคนทั้งครูและเจ๊
ได้มีการเจรจากันที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีและตกลงจ่ายเงินค่าถูกหวยใต้ดินที่เหลือ
ตอนนี้ถ้าเจ๊หน่อยได้เงินนะก็ได้ไปสี่แสนบาทใช่ไหม
ค้างอีก สองแสนสี่หมื่น บาท เพราะจริงๆเจ๊หน่อยบอกว่า
ฉันถูกหวยใต้ดิน หกแสนสี่หมื่น บาทจ้า

พันธุ์ตำรวจเอกชินกรใจกล้านะครับภูมิกับการสพชุมพลวง
บอกว่าตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าว
ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจลงพื้นที่หาข่าวแล้วนะครับ
รวมทั้งตรวจสอบบ้านพักของผู้ถูกร้อง
แต่ยังไม่พบหลักฐานการกระทำผิด
แต่ในกรณีของเจ๊หน่อยถือว่ามีหลักฐานการกระทำผิดชัดเจน

ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องของลักลอบเล่นการพนันเล่นหวยใต้ดินเนี่ยนะครับ
ตำรวจบอกว่าถ้าไม่เช่นนั้นเองตำรวจจะต้องถูกดำเนินคดี
ข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ส่วนครูสาวผู้ถูกร้องว่าเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ตำรวจก็จะสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ

จะวันนี้เสี่ยงเลขก็เอาบนดิน
เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊
วักนะเอาบนบนเนี่ยไม่ได้นะ
ถ้าใช้คำว่าเอาบนบนเนี่ยไม่ได้นะ

ใช่สลากินแบ่งรัฐบาลนะคะหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม